หากไม่ใช่เพราะว่าไทเฮาพระราชทาน
ในบรรดาสตรีที่เคยเห็นทั่วทั้งแผ่นดิน

เรื่องกลับบ้านเดิมนะมีการเปลี่ยนแปลง

ผู้หญิงคนหนึ่งทำลายงานใหญ่ไม่ได้หรอก